เคยได้ยินแต่ในละครโอ้ตอนเด็กนะ

ภาวะกระสือหิวโซลอยล่องออกล่าเหยื่อ

คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยว่าใช่หรือเปล่าค่ะ

จากมือถือเพราะมันดูออนไลน์ได้ใช่ป่ะ

เฮ้ย อะไรอะมันเหมือนแบบ
อะไรอะ มีผู้ มันขยับได้ด้วยอะ เหมือนเดินเหรอหรือ เหมือนเออเหมือนเดินใช่ดอม
มีผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งคุณผู้ชมเอาคลิปนี้แหละมาโพสต์ไว้
แล้วก็ถามว่ามันคืออะไรมีคนบอกว่ามันคือวิญญาณ
คนบอกว่ามันคือดอกไม้กลางคืนใครรู้ช่วยบอกที
ในคลิปคุณผู้ชมดูนะคะว่ามันมีลักษณะดวงไฟเนี่ย
เหมือนมีสองดวงบนล่างป่ะแล้วก็ค่อยเคลื่อนที่นะคะ
ใจได้ว่าอาจจะเป็นแบบแมลงอะไรสักอย่าง ที่มันส่องแสงออกมา อืม
ทุ่มยี่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
คนในโลกออนไลน์พี่เบิร์ตหลายคนบอกมันคือกระสือ เอาจริงๆแล้วบางคนก็ยืนยันว่ากระสือ อ๋อเหรอ
มีจริงลองดูสิคะลองดูสิคะ เนี่ย อยากย่ายบางเลนนี่คนนี้มองเป็นวิทยาศา
มีจริงทุกวันนี้ติดตาติดตาคือ แต่ไม่เห็นไส้

บางคนเนี่ยถึงขั้นแคปรูปเนี่ยเอาไปขยายไปซูมเลยนะ

แต่ก็มีคนวิเคราะห์ในเชิงวิทยาศาสตร์เหมือนกัน

หัวไม่สามารถลอยได้
เพราะฉะนั้นกระสือไม่มีจริง

บางคนก็บอกว่าถ้าสีขาวกำลังเคลื่อน

เพราะอินฟาเรทจากกล้องสะท้อนมันคือ

อาจจะเป็นหยากไย่
เกาะกล้องนะ อาจารย์ออสต้องถามอาจารย์ออสเนาะ เออ